คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงสาวยิ้มสวยคนนี้กันบ้าง
สำหรับแยมมนธิราจบแล้วนะคะจบจากคณะศิลปศาสตร์ภาควิชาอินเตอร์มธรรมศาสตร์
คว้าปริญญาตรีมาครองได้สำเร็จค่ะงานนี้เจ้าตัวสุดแฮปปี้
เพราะจบตามเกณฑ์สี่ปีเป๊ะโค้งสุดท้ายเนี่ยเธอบอกว่า
โรงเรียนเจ็ดตัวอัดเต็มที่เลยนะคะและที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาเธอผ่านหน้าจอสักเท่าไหร่
แต่รับรองว่าหลังจากนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจะมีให้ได้เห็นได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
ในที่สุดเราก็ได้ทำงานแบบเต็มที่แล้วที่ผ่านมาจะติดติดเรียน
เราจะแบบบางครั้งแบ่งเวลาไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะก็จะต้อง เว้นไปหน่อย
เรียนต่อเลยไหมคะ โอ๊ยใจเย็นค่ะพักก่อนแต่ว่าเรียนค่ะว่าจะเรียนเรียนค่ะ
ว่าจะเรียนต่อแต่ว่าอาจจะปีหน้าเพราะว่าตอนนี้สมัครไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะได้หายใจด้วยนิดนึง ใช่ก็ทำงานหน่อย
ก็อย่างที่รู้กันดีว่าดาราเนี่ยจริงแล้วเขาต้องแบ่งเวลาเยอะมากนะกับการเรียนแล้วก็การทำงานเพราะทำงานแทบทุกวัน
หลังมาพอใกล้จบก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานเธอสักเท่าไหร่แต่หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ผลงานเธอเยอะแน่นอน ใช่ค่ะต้องไล่ทำการบ้านไล่ส่งงานอาจารย์ให้ทัน ปวดหัวแน่นอน